กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูผลสืบเนื่องจากปฏิบัติการตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ที่มีการนำหน่วยคอมมันโดไปบุกจับพระชั้นผู้ใหญ่ระดับประเทศเลยนะคะ
แล้วก็เป็นระดับเจ้าอาวาสของแต่ละวัดในกรุงเทพ
เอาล่ะเรื่องของคดีเรื่องของการตามหาตัวพระที่ยังคงหลบหนี

อีกหนึ่งประเด็นที่มันเป็นประเด็นใหญ่แล้วก็มันประเด็นงอกขึ้นมาเนี่ยนะคะ
กรณีที่หน่วยคอมมันโดอาวุธครบมือ
เชื่อว่าหลายคนได้ดูคลิปนั้นแล้วไปบุกจับอดีตพระอดีตพระเนี่ยนะคะพระพุทธอิสระ

บุกจับแล้วก็คือลักษณะการกระทำที่ไม่ค่อยเหมาะสม
แล้วก็เป็นที่มาของหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วย
ตู่ป้อมออกโรงขอโทษอดีตพุทธอิสระ
ภาพคลิปชวนสิทธิ์สะเทือนใจ
เชงยับตำรวจบุกจับเกินเหตุ
ผู้บังคับการกองปราบรับมีพระผู้ใหญ่มั่วศรีกา
อันนี้เป็นหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
แล้วก็หลายคนก็ติดตามข่าวนี้นะคุณผู้ชม
แล้วสิ่งที่มันเป็นกระแสสังคมตีกลับว่าทำไม
อดีตพบทบเบอร์หนึ่งของทบ.
ทั้งสามคนต้องออกมาขอโทษพุทธอิสระ
นี่หนึ่งเป็นการตั้งคำถามจากสื่อมวลชน
อีกหนึ่งเป็นการตั้งคำถามจากประชาชน
และอีกหนึ่งเป็นการตั้งคำถามจากกลุ่มคนเสื้อแดงว่า
สิ่งที่ผู้นำทำเนี่ยมันเป็นการทำแบบสองมาตรฐานหรือเปล่า
ทำไมต้องมาออกมาขอโทษขอโพย
ขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนค่ะ
นี่คือคลิปต้นเรื่องที่มาของคำขอโทษ
จากนายยกแล้วก็พลเอกประวิทย์นะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปนาทีที่
ตำรวจหน่วยคอมมันโดกองปราบเนี่ยนะคะ

อดีตพระพุทธอิสระเนี่ยนะคะ
ก็ยังคงจำวัดอยู่แล้วก็มีการใช้กริยาถ้อยคำ
อาจจะไม่เหมาะสมเชื่อว่าหลายคนได้ดูคลิปนี้แล้ว
ล่าสุดค่ะพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนัก นายก รัฐมนตรีบอกว่า ก็ ถ้าถามประธานประธานเรา
นายกรัฐมนตรีได้ฝากขอโทษที่ทำให้ประชาชนเสียความรู้สึก
พร้อมได้ว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่ไปแล้วว่า
ต้องไม่มีเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้บอกว่าส่วนตัวเข้าใจดีถึงเจตนาของทุกฝ่าย
เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติงานด้วยการรัดกลุ่มรอบครอบ
แต่จะต้องปรับวิธีการให้เหมาะสม
โดยรัฐบาลยืนยันว่าจะยึดหลักกฎเกณฑ์และให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายอย่างเต็มที่
อันนี้เป็นคำขอโทษแล้วก็เป็นคำแถลงการจากโฆษกรัฐบาล

ยังมีการแถลงจานการจากโฆษกระทรวงกลาโหมด้วยนะคะ
โดยพลโทคงชีพตันตรวานิสบอกว่า
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เรียกเจ้าหน้าที่มาตักเตือนแล้ว
เห็นว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
ซึ่งฝ่ายความมั่นคงต้องขอโทษประชาชน
ที่มีการกระทำไม่เหมาะสมภายในเขตวัด
เน้นย้ำว่าจะไม่มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
ถามว่าที่มาที่ไปที่มันเกิดขึ้น
ก็มีการตั้งคำถามจากสังคมจากผู้สื่อข่าว
จากฝั่งนปชจากฝั่งเสื้อแดงว่าลักษณะการขอโทษ
ของผู้นำเหล่าทัพของอดีตผู้นำเหล่าทัพ
ของอดีตผู้นำรัฐบาลของผู้นำรัฐบาลเนี่ย
มันเป็นการทำเกินกว่าเหตุไหม
มันเป็นการทำสองมาตรฐานหรือเปล่า เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่เล็กวาสนานานุ่วม พี่เล็กเนี่ยเป็นอดีตขอขออนุญาตเป็นผู้สื่อข่าว อาวุโสสายทหาร
เขาก็มีการโพสต์ภาพแล้วก็พูดถึงความสัมพันธ์
นี่คุณผู้ชมดูภาพนี้ไปพร้อมกันเลยเนี่ยนะคะ

ซึ่งในขณะนั้นบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์
ท่านเป็นพบทบไปงานค่ะ
ไปร่วมพิธีสร้างพระเบิกเนธที่วัดอ้อน้อย
แล้วก็มีภาพเหล่านี้เกิดขึ้น
เขาก็เลยตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้น

กับพระรูปนี้กับพระพุทธอิสระ
คือคุณผู้ชมค่ะคือภาพนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
มีทั้งพลเอกประยุทธ์มีทั้งพลเอกประวิทธิ
มีทั้งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
ก็ร่วมเดินทางไปณวันนั้นด้วย
มีการทำพิธีเจิมหน้าผากให้กันและกัน
โดยในเวลานั้นเขาร่ำลือกันบอกว่า
พิธีนี้เป็นพิธีเสริมดวงชะตาบารมี
โดยใช้พลังทหารระดับแม่ทัพนายกอง
มีอดีตพบเหล่าทัพพบทบสามคน
คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
พลเอกสมทัศน์อัตนันส่วนพลเอกประยุทธ์
ณเวลานั้นดำรงตำแหน่งพบทบผู้บัญชาการทหารบก
ในเวลานั้นถูกจับตามองกันว่า
เป็นพิธีที่จะทำให้กองทัพกลับมามีอำนาจ
โดยเฉพาะสามปสามปเนี่ยคือค่ายบุรพาพยักษ์
นำโดยพี่ใหญ่พลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
ที่มีหมอดูทำนายว่าจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย
ยังไม่หมดนะในเฟซบุ๊คพี่เล็กเนี่ย
ยังระบุแบบนี้บอกว่าพระพุทธอิสระเคยเป็นทหารเกณฑ์
ทหารเสือราชินีรยี่สิบเอ็ดรออคือที่ชนบุรี
ในช่วงที่สามปก็คือประวิทย์ประยุทธ์
บิ๊กป๊อกเนี่ยนะคะยังเป็นทหารหนุ่มๆอยู่ในรอยี่สิบเอ็ดที่ชลบุรีด้วย
อันนี้เป็นการ ตั้งข้อสังเกตนะตั้งข้อสังเกตกัน
ความสัมพันธ์ที่มีก่อนหน้านี้เพราะว่างานนี้ไปกันครบเลยนะจากภาพเนี่ยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าในการติดตามจับกลุ่มตัวพระผู้ใหญ่พระชั้นผู้ใหญ่สองรูปนะคะ
จากการเข้าจับกลุ่มตัววันนั้นก็คือจะเข้าไปจับกลุ่มตัวทั้งหมด หกรูปเจ็ดรูปด้วยกัน
แต่ว่าที่ยังไม่เจอสองรูปก็คือพระพรหมสิทธิ์เจ้าอาวาสวัดสะเกด
และพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศาราม
พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้บังคับการกองปราบรามระบุ
บอกว่าก็ได้มอบหมายให้ชุดสืบสวนออกติดตามกดดันอย่างต่อเนื่อง
โดยเชื่อว่าเบื้องต้นตอนนี้พระทั้งสองรูปนี้
ยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะ
แล้วก็คาดว่าจะอยู่บ้านของคนใกล้ชิดศิษยานุสิต
ศิษย์ลูกหาที่มีความใกล้ชิดเป็นพิเศษ
ตำรวจก็เลยฝากไปเลยฝากเตือนไปยังคนสนิท
หรือคนที่ให้ความช่วยเหลือระวังนะคะ
ถ้าให้ที่พักพิงจะเข้าข่ายในความผิดมาตราหนึ่งร้อยแปด
อันนี้มาตรา หนึ่งแปดเก้า ปวิอาญา
ก็คือคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะสำหรับคนที่ให้ที่พักพิง

ส่วนอีกกรณีคือน่าตกใจมาก
มีข้อมูลบอกว่าอดีตพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
มีพฤติกรรมเสพเมทุนซึ่งเข้าข่ายอาบัติปราชิก
โดยเป็นข้อมูลที่ได้มาจากหมอนวดแผนโบราณ
บอกแบบนี้บอกว่าอดีตพระชั้นผู้ใหญ่เรียกตัวเองว่าเฮีย
สวมชุดซาฟารีออกจากวัด
เข้าไปใช้บริการนวดช่วงเวลากลางคืน
แล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์ที่สถานบริการ

และมีการส่งเสียให้เงินเดือนด้วยนะ
ส่งเสียให้เรียนช่างเสริมสวย
บางครั้งมีการโทรศัพท์เซ็กซ์โฟนกันกลางคืน
อันนี้เป็นชุดข้อมูลที่ได้มาจากหมอนวดคนหนึ่ง
มาบอกตำรวจยังไม่หมดค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลออกมาอีกชุดหนึ่งบอกว่า
มีพระผู้ใหญ่สองรูปที่ถูกหมายจับในครั้งนี้
มีความสนิทสนมกับศรีกามากเกินความจำเป็น
เช่นอะไรบ้างเช่นเดินทางไปต่างประเทศด้วยกัน

พระกับศรีกาจะนั่งเคียงข้างกันเสมอ
และยังมีการนัดพบสองต่อสองในยามวิการอีกด้วย

พลตำรวจตรีมัยตรีฉิมเฉิดผู้การกองปราบ
รับนะคะว่าเป็นเรื่องจริงแต่ถามว่าเป็นใคร
ท่านบอกว่าตอนนี้ยังไม่ขอเปิดเผยนะคะ

แล้วก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องมาให้ปากคำมาสอบปากคำ
แต่ยังไม่ให้ข้อมูลกับสื่อนะคะ
โดยจะส่งข้อมูลไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
หรือว่าพศให้พศรับทราบ
หลังจากนั้นพศก็จะนำข้อมูลชุดนี้เนี่ย

เพื่อพิจารณาปลดพระเหล่านี้ออกจากตำแหน่ง
รวมถึงเรียกคืนสมณศักดิ์ต่อไปด้วยค่ะ

ในการติดตามตัวพระเทมระสองรูปนะคุณผู้ชม

แต่ว่าช่วงนี้ต้องขอบคุณล่ามภาษามือของเราก่อนนะครับ
คุณไพรวัลแสงสุนทรที่มาร่วมเป็นล่าม

ใช่ค่ะสำหรับพระที่ยังติดตามจับกลุ่มตัวอยู่ก็คือ
พระพรหมสิทธิเจ้าอาวาสวัดสะเกด
และพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ

รวมทั้งมีการส่งเจ้าที่นอกเครื่องแบบ
ไปประจำตามด่านชายแดนธรรมชาติด้วย
ป้องกันคนลักลอบออกนอกประเทศไปนะฮะ
มาดูความคืบหน้ากันหน่อยคุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้เนี่ย
หลังจากที่กองบังคับการปรับรามจับกลุ่มพระเถระที่เข้าไปผัวพันกับคดีทุจริตเงินทอนวัด
ทำให้พระพรหมสิตเจ้าอาวาสวัดสะเกดราชวรมหาวิหาร กรรมการมหาเถรสมาคมและเจ้าคณะภาค
รวมไปถึงพระพรมเมธีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศามรามกรรมการมหาเทรสมาคม
แล้วก็เจ้าคณะภาคสี่ถึงเจ็ดหลบหนีไปได้แล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัว
โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองด่านถาวรสะพานมิตรภาพไทยพม่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ย
ก็เพิ่มมาตรการนะครับในการตรวจค้นบุคคลรถยนต์ทุกชนิดทุกคนเลยนะฮะที่ผ่านเข้าออกด่านชายแดนให้มากขึ้น
หลังจากได้รับการประสานงานจากกองบังคับการปราบปรามให้มีความเข้มงวดในเรื่องนี้
และให้ช่วยกันสกัดจับผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีดังกล่าว
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบประวัติบุคคลแล้วก็หนังสือเดินทางอย่างละเอียด
เพื่อป้องกันการปลอมแปลงเอกสารเพื่อเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่
รวมไปถึงให้เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบไปเฝ้าสังเกตการณ์ท่ามเรือต่างตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าอันนี้เป็นช่องทางชายแดนธรรมชาติก็อาจจะมีการนั่งเรือข้ามไป
นะครับ ทางด้านของพลตำรวจโทสุทธิพงศ์วงปิ่นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองบอกว่า
ตอนนี้ได้มีการกำชับเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจคนเข้าเมืองทั้งประเทศเลย
ทำงานร่วมกันกับทหารแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับในการสกัดจับพระเทระทั้งสองรูป
เมืองต้นก็ขึ้นบัญชีดำห้ามนะฮะห้ามไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศเลยนะครับ
โดยเฉพาะการเฝ้าระวังเรื่องของตามช่องทางธรรมชาติที่ไม่มีด่านตรวจถาวรเพื่อป้องกัน
ใช้เป็นเส้นทางในการหลบหนีนั่นเองครับ